ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักอยู่เพิ่มขึ้นนะคะ
ทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยค่ะ
มาดูข้อมูลนะคะว่าในช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีมรสุมที่มีกำลังแรงมากขึ้น
ก็คือลมมรสุมตะวันออกและลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้
รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูเนี่ยมีกำลังแรงมากขึ้น
ทำให้หลายพื้นที่มีโอกาสเกิดความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มกันด้วยนะคะ
โดยเฉลี่ยแล้วค่ะวันนี้ประเทศไทยจะมีฝนลดลง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลดลงเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แต่ยังคงทำให้หลายพื้นที่เกิดโอกาสน้ำท่วมอยู่นะคะส่วนท้องทะเลนั้นโดยเฉพาะอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณสักสองเมตรค่ะ
โดยรวมแล้วอุณหภูมิวันนี้นะคะก็จะลดลงเล็กน้อยค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะก็ถือว่าอากาศสบายๆค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะสภาพอากาศโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่สังเกตว่าจะยังคงมีฝนหนักหลายพื้นที่ตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
สังเกตง่ายค่ะถ้าหากว่าฝนจะตกช่วงกลางวันแดดจะร้อนจัดอากาศจะร้อนอบอ้าวก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพและเตรียมพร้อมกันด้วยนะคะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ